แต่อีกหนึ่งเรื่องเรื่องเตือนภัยอันนี้เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงเนาะคุณผู้ชม
เตือนเอาไว้เวลาขับขี่บนถนนเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยทั้งต่อตัวเอง
และเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
อ่าคือขับมาทางตรงเนี่ยเราเหมือนจะไม่ค่อยเห็นรถรถมอเตอร์ไซค์
ว่าเหมือนเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายคุณเห็นไหมแว๊บนิดเดียวเนี่ยแล้วแบบโอ้ย
ผมเข้าใจแล้วคือเรื่องของเรื่องมาทางตรงก็ถูกแล้วแต่เรื่องของเรื่องจะเลี้ยว
รถกระบะจะเลี้ยวซ้าย แล้วคุณจะไปปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์เห็นว่าเขาขับช้าเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจคือคุณนึกออกไหมว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมีมันจะมีจังหวะเขาเรียกเป็นเป็นมุมอับของรถ
ถ้าเกิดรถที่มันอยู่ในระยะที่กระจกมันมองไม่เห็นมันอาจเกิดขึ้นได้
อันนี้ไม่แน่ใจจริงเนาะแล้วคุณเปิดไฟเลี้ยวไหม
ก็ทางทางจากกล้องหน้ารถของคันนี้เราไม่เห็น
ว่าเขาได้เปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณรถมอเตอร์ไซค์ก่อนไหม
แล้วคุณแซงขึ้นมาในระยะกระชั้นชิดแบบนี้ทำไม

ก็ระวังด้วยเรื่องของความปลอดภัย